อุบัติเหตุอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมค่ะอันนี้ก็ผ่านมาสี่เดือน
เขาบอกยังเคลียร์กันไม่ลงตัวเลยนะคะที่อุดรธานีกับเหตุการณ์
ชนกันสามคันรวดค่ะ
มีมูลอ่ะเขาเขาต่ำนี่ที่ตึงในฉันโอ้โหลูก
จะเห็นว่าคันที่ได้รับความเดือดร้อนคือคันที่เป็นเจ้าของกล้องหน้ารถ
เห็นไหมคะรถมันกระเด็นมาชนเขานะคะเขาก็หักหลบแล้ว
แต่ไม่ทันจริงจริงคุณหมูเจ้าของคลิปค่ะ
บอกว่าสี่เดือนแล้วนะที่เขาประสบเหตุการณ์นี้นะคะ
คู่กรณีก็ยังไม่มารับผิดชอบอะไรเลยคืนนั้นเนี่ย
สิบเอ็ดกันยายนประมาณสี่ทุ่มมาจากหนองคายในรถเนี่ย
ก็มีแฟนมีแม่มีน้าแล้วก็มีหลานอายุขวบเศษจะไปขอนแก่น
พอมาถึงตรงนี้ค่ะนะคะรถพ่วงเราเห็นรถพ่วงใช่ไหมคะ
ออกมาจากซอยเข้าเลนขวาปาเจโร่วิ่งตามมาก็ชะลอความเร็ว
รถเก๋งคันที่สามมาด้วยความเร็วค่ะแต่ว่าเบรกกระชั้นชิดนะคะ
ก็เลยทำให้รถเก๋งคันที่สามเนี่ยชนกับปาเจโร่แบบจัง
แล้วก็กระเด็นท้ายปัดมาชนรถของเขาอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
คุณหมูบอกว่าตำรวจเองเนี่ยบอกว่ารถเก่งคันที่สาม
ซึ่งคนขับเป็นพยาบาลเนี่ยผิดเต็มนะแต่มาจนถึงวันนี้
ก็ยังไม่มีการคุยและปฏิเสธเสียงแข็งด้วยว่าไม่ผิด
ไม่ขอรับผิดแต่เพียงฝ่ายเดียว
ทั้งที่รถเขาเนี่ยได้รับความเสียหายนะคะ
รถของเจ้าของกล้องหน้ารถเนี่ยคนในรถก็ได้รับบาดเจ็บ
แม่ที่อยู่ในรถเนี่ยเปลือกตาฉีก
ก็ทำให้ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตประจำวันก็มีผลกระทบนะคะ
อยากจะฝากให้คู่กรณีออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ